ของการปล่อยตัวประกันคุณผู้ชมครับกรณีที่ฮามาสกับอิสราเอลเขาสู้รบกัน
ครอบครัวนี้เราได้ยินชื่อมาหลายวันแล้ว คมกริช อาชมบัว ชมบัว
คมกริจชมบัวนี่เขาบอกว่าเป็นตัวประกันแรกๆเลย ที่ออกข่าว ใช่ เลย
ก็ตอนที่ออกภาพนิ่งมา เรียงกัน อ่าใช่
แล้ววันก่อนพอมีการปล่อยตัวประกันพ่อแม่ที่เขาอยู่ที่สุรินทร์หวังใจว่า
หวังใจว่าจะเป็นคมกริจบ้าง ปลอดภัยแล้วจริง
ล่าสุดได้รับการปล่อยตัวแล้วจริงๆครับคุณผู้ชมครับไปดูบรรยากาศฮะ
ชาวอำปึลเขาดีใจกันทั้งหมู่บ้านนะครับ
เขาดีใจกับครอบครัวนี้นะครับโอ้โหสวมกอดร้องดีใจฮะ
แสดงความยินดีกับนายสุนันอายุห้าสิบสี่ปีและนางพรทิพย์อายุห้าสิบสี่ปีเท่ากัน

นะโอ้โหแล้วก็เอานะครับสายสินมาผูกข้อมือใช่ไหมรับขวัญกันนะ
เนี่ยฮะเพื่อแสดงความยินดีนะครับบรรยากาศนะครับโอ้โหดีจริง
ช่วงสายของเมื่อวานนี้คือทุกคนทราบข่าว
ทราบข่าวว่านายคมกริจชมบัวหรือว่านนอายุยี่สิบเก้าปี
แรงงานไทยกลุ่มแรกเลยที่ถูกฮามาสจับเป็นตัวประกัน
จากเหตุประทะตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมนะคุณผู้ชม
โอ้โหได้รับการปล่อยตัวพร้อมกับแรงงานคนไทยนะครับสี่คน
ก็มีใครบ้างอะมีคมกริจใช่ไหมผมบอกไปแล้วใช่ไหมนาย
นายนัทพรอ่อนแก้ว นายอนุชาอ่างแก้ว และนายมณีจิละชาติครับ
โอ้โหมาดูพ่อแม่คมกริจหน่อยนะครับบอกว่าได้รับแจ้งนะครับ
จากกระทรวงแรงงานนะกระทรวงแรงงานตอนเจ็ดโมง
ว่าลูกชายคือหนึ่งในสี่ของรายชื่อแรงงานไทย
ที่ได้รับการปล่อยตัวแล้วล่าสุดเนี่ยไปตรวจนะครับ
รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับที่ อิสราเอลเขานะครับ
ขอให้ลูกในสุขภาพจิตสุขภาพกายดีนะนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะกลับไทยเมื่อไหร่จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็โทรแจ้งนะครับเจ้าหน้าที่โทรแจ้งเนี่ย
ชาวบ้านเนี่ยครอบครัวก็รับทราบข่าวกันนะครับ

จนเจ้าหน้าที่ยืนยันอย่างเป็นทางการในเวลาต่อมาที่เบิร์ตเล่าไป
เป็นข่าวดีที่สุดในชีวิตพ่อแม่และครอบครัวบอกนะ
เหมือนยกภูเขาออกจากอกน่ะยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอีก
นี่แม่ว่านะขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับ
ที่ช่วยเหลือลูกจนได้รับการปล่อยตัวครับ
นอนไม่หลับมาเดือนครึ่ง อืมเมื่อเช้านี้รู้สึกไง โล่งเลย ครับผม โล่งเลยครับตอนนี้ ครับดีใจมากเลยครับ ของน้องเขาให้ดูดูรูปไม่เห็นรูปลูกดีใจจัง ดีใจมากเลยลูก เหมือน
เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งไหม จ้าโอ้ยิ่งกว่าที่
ยิ่งกว่าอีกเนอะ ขอให้ได้ลูกกลับมาชีวิตลูกกลับมา
จ้ะ ดีใจมากเห็นลูกขึ้นรถบ๊ายบาย
นี่ดูสีหน้าแม่ดูสีหน้าพ่อสิ
นี่แหละครับคุณผู้ชมพ่อกับแม่คมกิจเอ้ย
กลับมาถึงมาบวชเจ็ดวันนะลูกนะมาบวชแก้บนเจ็ดวันนะนะ
แล้วเนี่ยก็ฝากถึงทางการไทยด้วยเอาล่ะตอนนี้คมกิจรอดปลอดภัยแล้ว

พอลูกกลับมาเนี่ยลูกกลับมายังไงช่วยหางานหาอะไรให้หน่อยนะครับ
จากคมกริจชมบัวดูอนุชาอ่างแก้วหน่อย
อันนี้ก็คือหนึ่งในสี่นั่นแหละที่ได้ปล่อยตัวมา
พอปล่อยตัวออกมาปั๊บวีดีโอคอลหาครอบครัว
แล้วเดี๋ยวต้องดูนะคุณผู้ชมว่าบรรยากาศเขาเป็นยังไงนะ
เดี๋ยวก่อนจะไปดูอนุชานะครับไปดูแม่ของน้องตั้มก่อนเป็นใคร
ก็น้องตั้มนี่ก็เป็นแรงงานในอิสราเอลครับ
ก็ดีใจลูกชายรอดชีวิตเลย
หลังโดนกลุ่มฮามาสเนี่ยจับตัวเป็นตัวประกันชุดแรกนะ
หายตัวไปเป็นเดือนคุณแม่เขาเชื่อว่า
เพราะบารมีพระธาตุพนมนี่แหละช่วยคุ้มครองลูกชายแม่ครับ
คุณแม่ทองคูณอ่อนแก้วครับอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นชาวบ้านหนองแสงอำเภอปลาปากที่นครพนม
ก็แม่ของตั้มนัทพรอายุยี่สิบหกปี

แล้วคุณแม่ทองคูณก็เล่าให้ฟังว่าอ๋อไอ้ตั้มลูกแม่ไปทำงานที่ฟาร์มเกษตร
อิสราเอลทำได้สองปีแล้วตั้งแต่ปีหกสี่
แล้วก็โดนทหารฮามาสจับเป็นตัวประกัน
ตั้งแต่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา

จนล่าสุดครับกระทรวงแรงงานและสถานทูต
ก็แจ้งข่าวดีมายังคุณแม่ครับว่า
แม่แม่ทองคูณลูกชายแม่ได้รับการปล่อยตัวมาแล้วนะ

ข่าวนี้แม่ดีใจสิร้องไห้เลยคุณผู้ชมฮะ
คุณแม่บอกนี่แหละปฏิหารและส่วนตัวแม่นะ
แม่เชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของวัตถุมงคล
ที่ตั้มลูกแม่เนี่ยพกติดตัวไว้ก็คือ
เหรียญพระธาตุพนมแล้วก็เหรียญหลวงปู่อวน
ทำให้ลูกชายแม่แคล้วคลาดปลอดภัยครับ
เฮาก็ดีใจเลยเนาะคำบ่เคยเห็น

เฮาก็เลย โอ้ย เว้าหยังก็บ่ออกดีใจแฮง
แม่ทองคูณก็บอกว่าตอนนี้ก็พอรู้ข่าวดีแล้ว

เหลือแค่รอวันที่ลูกจะเดินทางกลับมาถึงบ้านเกิดครับ
ลูกกลับมาถึงปุ๊บนะเดี๋ยวแม่พาไปเลย
ตระเวนแก้บนตามที่คุณแม่กับคุณพ่อเนี่ยบนบานเอาไว้ครับ
ขอให้ได้เจอลูกตั้มโดยเร็วนะฮะคุณแม่
โอ้คมกริจแล้วใช่ไหม ณัฐพรอ่อนแก้วแล้ว อ่า อ่า
ดูคราวนี้ค่ะอนุชาอ่างแก้วคนนี้นั่นแหละ
พอได้รับการปล่อยตัวมานะ วิดีโอคอลหาที่บ้านที่บ้านนะอืม
ร้องห่มร้องไห้ด้วยความดีใจค่ะ
โอ้โห นี่เป็นคลิปที่ครอบครัวเขาถ่ายไว้
แล้วในจอที่คุยที่วีดีโอคอร์นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
คุยกับอนุชาอ่างแก้วหนึ่งในตัวประกันที่ได้รับการปล่อยตัวมาในล็อตสอง
อนุชาหรือว่าอาร์ตอายุ ยี่สิบแปด ปีเนี่ยเป็นคนอุดรนะ

วีดีโอคอลหาที่บ้านทุกคนร้องไห้
เมื่อวานนี้ค่ะทางคุณพ่อและคุณแม่

ขวบเลยนะพอทุกคนรู้ข่าวดี

คุณพ่อบอกว่าตั้งแต่ลูกผมถูกจับเป็นตัวประกันไปตั้งแต่เจ็ดตุลานะ
จนถึงวันที่ปล่อยตัวห้าสิบเอ็ดวัน
ก่อนหน้านี้ผมยอมรับตรงหมดหวังแล้วแทบจะหมดหวังแล้วอะ
แต่ท้ายที่สุดปฏิหารก็มีจริงฟังคุณพ่อค่ะ
ของอนุสาบ่มีหยังมีแต่ว่าขอบคุณดีใจหลาย ซ้ำตายแล้วเกิดใหม่ ที่แรกสิพ่อคิดว่า ชีวิตของพ่อเนี่ยล้มเหลวแล้วคิดว่าสิบ่มีมื้อนี้อีกแล้ว แต่ปาฏิหาริย์มีจริง พ่อได้ลูกกลับขึ้นมา
ไม่ให้กลับไปทำงานแล้วอยู่บ้านเรานี่แหละ

ดอกไม้ทูบเทียนไปบอกกล่าวสารปู่ตาสารหลักบ้าน
แล้วบอกว่าหลังจากนี้จะได้อยู่แบบพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะให้ลูกบวชเจ็ดวันด้วยนะคะครับ